คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันต่อเลยก็แล้วกันนะคะ
เป็นเรื่องของการมีเรื่องกันของกลุ่มวัยรุ่น
แล้วปรากฏว่าพ่อของอีกฝั่งเนี่ยก็ขับรถตามไปกับแก๊งโจ
เพราะว่าไปทำร้ายลูกชายเขาบอกให้หยุดรถ
หยุดรถไม่หยุดสุดท้ายเกิดการเฉียวชนกัน
เจ้าตัวคนเป็นพ่อบอกผมไม่ได้ขับชนนะ
แต่กลุ่มวัยรุ่นที่บาดเจ็บถึงขั้นขาขาดเลยนะคะ

เขาเอาเรื่องราวไปโพสต์เอาไว้และเป็นภาพที่เกิดเหตุ
บอกว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะไปชนมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นที่เขาซ้อนสามกันมา
อย่างที่บอกเหตุการณ์นี้มีคนที่เจ็บสาหัสเลยนะคะ

โดยทางด้านรถกระบะเนี่ยตามโพสต์เขาบอกว่า
พยายามไล่พุ่งชนวัยรุ่นกลุ่มนี้
ผู้สื่อข่าวบอกว่าอุบัติเหตุนี้นะคะเกิดขึ้น
ตอนคืนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตรงบริเวณบ้านหนองไผ่เหนือนะคะที่อำเภอชุมแพขอนแก่น
เยาวชนสามคนได้รับบาดเจ็บที่ซ้อนสามกันมา
คนนึงเนี่ยสาหัสขาขาดคือนายวรรณยูอายุสิบเก้าปีค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมดนะคะ
ผู้ก่อเหตุทราบต่อมาชื่อนายสราวุธลุนบุตรดาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ทีนี้ต่อมาเนี่ยทีมข่าวของเราก็ได้ไปสอบถาม

เจ้าตัวก็ให้ปากคำกับตำรวจสภชุมแพนะคะ
เล่าแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายผมอายุ สิบสาม ปี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นี่แหละที่บาดเจ็บไปรุมทำร้าย
แล้วก็มีการแจ้งเรื่องไปทางผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยโทรมาบอกผมผมก็เลยขับรถมา
จังหวะกำลังมาแม้มันพอดิบพอดีสวนกับกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุ
แล้วก็เบิ้ลรถมาด้วยก็เลยเห็นว่าน่าทำท่าจะขับหลบหนี
ผมก็ขับรถกระบะตามไปแต่ระหว่างที่ผมขับไปประกบ
ของกลุ่มวัยรุ่นผมไม่ได้ตั้งใจจะชนอะไรเลยนะ
ผมแค่ไปประกบด้านข้างแล้วรถกระจกบอกให้เขาจอด
แต่ไม่ยอมจอดพยายามจะเร่งเครื่องหนี
ผมยืนยันผมไม่ได้ตั้งใจขับชน
หนึ่งในสามคนนั้น เสื้อก็ไม่ใส่

เขาบอกว่าไม่ต้องจอดไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยอย่างเดียว
ผมก็ตีคู่ไปผมก็ทั้งตอนนั้นรถผมตีคู่อยู่ใช่ไหม อืม

ก็ทั้งดูทั้งไฟก็ส่องพอหัน

ทีนี้นะคะทางด้านของเด็กชายอายุ สิบสาม ปีเนี่ย
ซึ่งก็ถูกระบุว่าเป็นลูกชายของนายสารวุฒินี่แหละที่เป็นคนขับรถ
บอกว่าวันที่ผมโดนทำร้ายเอาจริงถ้าย้อนกลับไปวันนั้นน่ะ
มีวัยรุ่นคนนึงเนี่ยผมเองก็เคยเห็นหน้ามาก่อนหน้า
แต่ว่าแค่งงว่าผมก็ไม่รู้จักกลุ่มพวกเขานะ

ผมยังงงอยู่เลยว่าผมไม่เคยไปมีเรื่องกับเขา
สุดท้ายเนี่ยยังพูดไม่ทันจบเลย
ทั้งตัวผมเนี่ยผมเลยก็โดนถูกรุมทำร้าย
ทั้งตัวผมแล้วก็พยายามหนีนะคะแล้วก็มีแฟนพยายามมาห้าม

ครอบครัวแฟนก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านจนกลายเป็นเกิดเหตุดังกล่าว

คนเจ็บที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นทั้งสามคนก่อน
ก่อนที่จะมีการดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปค่ะ